ฟอร์มกำลังดีเลยดาวรุ่งเล่นดีมากๆฟอร์มกำลังมา
เมาแล้วขับรถหลุดโค้ง ไปชนคนที่เดินออกกำลังกาย
เอาผ้าคลุมไปแล้ว เสียชีวิตหนึ่งศพครับ ค่ะ
แล้วก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสหนึ่งราย แล้วก็ยังมีเพื่อนนักฟุตบอลรุ่นพี่นะ
ลักษณะเมาแล้วมาจะต่อยตำรวจอะในข่าวว่าแบบนี้นะ
ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานายวรวุฒิสุขุนาอายุยี่สิบสามปี
หรือว่าแบงค์คนนี้เป็นผู้รักษาประตูทีมชลบุรี เอฟซี
เมาแล้วขับรถยนต์หลุดโค้งครับพุ่งชนคนเดินออกกำลังกาย
ทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพคือนางสาวกัญญาพงหัดบัน
อายุหกสิบสองปีขาขวาหักศีรษะแตก
แล้วก็มีคนได้รับบาดเจ็บสาหัสหนึ่งรายก็คือในพงศ์
ไม่ทราบชื่อและนามสกุลจริงคนนี้ขาขวาหัก
นำตัวส่งโรงพยาบาลชนบุรีครับ ส่วนรถยนต์คันเกิดเหตุสีดำ
ทะเบียนกไก่จจแปดศูนย์หกหนึ่งมหาสารคามคันนี้ฮะ นะครับ
ด้านหน้ามีรอยชนแล้วก็ด้านท้ายพังยับเยิน ตำรวจสภ.เมืองชลบุรี
กับแพทย์เวรโรงพยาบาลชนบุรีครับตรวจสอบจุดเกิดเหตุบนสะพานใหม่
ตอนที่สองถนนเลียบชายทะเลตำบลบ้านโขดอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี
โดยให้นายวรวุฒิผู้ก่อเหตุเป่าตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์หน่อยขึ้นครับ
ขึ้นเท่าไหร่ ขึ้น หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
เกินห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ไปเยอะมากครับจึงจะให้เจ้าตัวเซ็นรับทราบ
แต่เจ้าตัวไม่เซ็นฮะ ระหว่างนั้นเกิดเหตุชุลมุน
เนื่องจากนายสสิทธิ์สิงโตทอง เป็นผู้จัดการทีมชลบุรี เอฟ ซี นี่แหละ
แล้วก็ถ้าแฟนฟุตบอลจำได้นะฮะ เฉลิมพงษ์เกิดแก้วกองหลังชื่อดังทีมชลบุรี เอฟ ซี
เขาบอกมีอาการเมาทั้งคู่ครับขับรถยนต์ตามมาพยายามจะเอาตัววรวุฒิเนี่ยออกจากจุดเกิดเหตุไป
มีการโวยวายด่าทอหาเรื่องกู้ภัยแล้วก็ทำท่าทำทางจะต่อยตำรวจสายตรวจด้วย
ในที่สุดกลุ่มเพื่อนนักฟุตบอลถูกล็อกตัวพาไปสงบสติอารมณ์ครับ
คนเห็นเหตุการณ์เนี่ยเล่าบอกว่า รถเนี่ยขับมาเร็วครับ
ได้ยินเสียงได้ยินเสียงชนสนั่นเนี่ยฮะ
หมุนแล้วเฉียวไปชนกับทางเท้า
แต่ผู้เสียชีวิตกับผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ยเดินอยู่บนถนนที่ตีเส้นเป็นทางปั่นจักรยาน
หลบไม่ทันได้รับบาดเจ็บคนหนึ่งเสียชีวิตคนหนึ่งครับ
ซึ่งเรื่องนี้นะคะ ล่าสุดทางสโมสร เอฟ ซี ก็ออกแถลงการณ์นะคะ ฮะ
บอกว่าจะไม่ปกป้องคนทำผิดนะคะ
ขณะที่ทีมผู้รักษาประตู ที่ก่อเหตุวันนี้ก็ยกมือไหว้ขอโทษยอมรับผิด ฮะ
แล้วก็บอกว่าจะไม่ดื่มเหล้าอีกตลอดชีวิตค่ะ

ดำเนินคดีกับนายวรวุฒิในข้อหาขับขี่รถในขณะเมาสุราเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและสาหัส
ตอนนี้พนักงานยังคงสอบปากคำอยู่นะคะ
ซึ่งผู้ต้องหายังคงขอให้การภาคเศษโดยขอไปให้การกับทนายและในชั้นศาล
ตำรวจยังไม่ให้ประกันตัวนะคะ
นายวรวุฒิ ผู้ก่อเหตุยังเศร้าเสียใจร้องไห้ตลอดเวลาและเปิดใจยกมือไหว้ขอโทษยอมรับผิดเมาแล้วขับรถชนคนเสียชีวิตและบาดเจ็บ
แล้วเขายืนยันบอกว่าจะไม่ดื่มเหล้าตลอดชีวิตค่ะ
จับปัจจุบันให้เป็นคนใหม่ครับ หลังจากนี้น้องจะดื่มเหล้าอีกไหมครับหรือว่า ไม่ ผมจะ เลิกขายแอลกอฮอล์ไม่ดื่มแล้ว ครับครับ ส่วนประเด็นที่มีปากเสียงกับตำรวจและกู้ภัยนะคะ
เรื่องนี้พันธุ์ตำรวจเอกนิทัศน์แหวนประดับผู้อำกับสพเมืองชนบุรีบอกว่า
กลุ่มเพื่อนนักฟุตบอลเนี่ยต้องการเข้ามาช่วยเหลือแต่ไม่ได้จะเอาตัวผู้ต้องหาไปตามที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้
ซึ่งตำรวจก็ไม่ได้ติดใจประเด็นนี้ซึ่งมีการพูดคุยขอโทษกันแล้วค่ะ
ล่าสุดสโมสรชลบุรี เอฟ ซี ออกแถลงการแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พร้อมช่วยเหลือเยียวยาผู้บาดเจ็บและครอบครัวผู้เสียชีวิตอย่างเต็มที่
ยืนยันว่าจะควบคุมดูแลนักฟุตบอลทีมชลบุรี เอฟ ซี ไม่ให้เกิดเหตุการณ์สูญเสียเช่นนี้อีก
โดยจะไม่ปกป้องคนทำผิดอย่างแน่นอนพร้อมทั้งให้ความร่วมมือกับตำรวจด้วยนะคะ
นอกจากนี้นายเฉลิมพงษ์เกิดแก้วกองหลังทีมชลบุรี เอฟซี ที่เมากร่างใส่ตำรวจ
เรื่องนี้ก็จะตรวจสอบข้อเท็จจริงว่ากระทำผิดจริงหรือไม่
ในเบื้องต้นทางสโมสรมีบทลงโทษเรื่องนี้อยู่แล้วค่ะ